เรื่องราวที่ส่งต่อกันไปเรื่อยก็คือเรื่องราวของทานน้ำใจของคนไทยนี่เองคุณผู้ชม
ที่จังหวัดกาลสินค่ะใจดีมากแจกใหญ่มากแจกหนักมากแจกเต็มมาก
แจกมะม่วงค่ะ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลกรัม รวมไปถึงไข่ไก่อีกกว่าหมื่นฟองค่ะ

ที่ริมแก่งดอนกลางเขตเทศบาลเมืองกาลสินนะคะ
ท่านนายกสมาคมเมตตาธรรมทิพยสถานเต็กก่าจีโงเกาะกาลสิน
พร้อมกับพี่อาสาสมัครหน่วยกู้ภัยเมตตาธรรมจากหลายอำเภอ
เขาช่วยกันคนละไม้คนละมือนี่แพ็คมะม่วงมหาชนกค่ะ
รับซื้อมาจากเกษตรกรชาวสวนมะม่วงในพื้นที่รวมไปถึงมีไข่ไก่ด้วยอย่างที่บอก
กันอยู่อย่างดิบดีเลยนะคะแล้วก็เตรียมแจกจ่ายให้กับพี่น้องที่กาลสินค่ะ
ถามว่าให้ทำไมเออก็เอามาแจกจ่ายกันเพื่อที่อยากจะส่งมอบกำลังใจให้ทุกๆคน
มีแรงต่อสู้กับโรคโควิดสิบเก้าที่มันระบาดอยู่ในตอนนี้นี่แหละ
และตลอดทั้งวันคุณผู้ชมเห็นไหมก็มีชาวบ้านโหหลายครัวเรือนเลยนะคะ
ทยอยกันเดินทางมาแต่เขาก็จะมีจุดคัดกรองมาตรการอย่างดีเลย
ก็คือคุณจะต้องผ่านอุโมงนี้ไปก่อนอุโมงฆ่าเชื้อ
แล้วก็จะต้องสวมหน้ากากอนามัยมารับของกันด้วยนะคะ
มากันเยอะแยะมากมายแบบนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องของความปลอดภัยอย่างที่บอกไปนะคะทุกคน
ชาวบ้านที่มาให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดีมาก
มาเป็นระเบียบเรียบร้อยเห็นแบบนี้แล้วก็อุ่นใจนะคะ
ยังไงก็ต้องขอบคุณท่านนายกสมาคมและพี่อาสาสมัครด้วยนะจ๊ะ
ที่มาแจกของอร่อยให้กับชาวบ้านกันค่ะ